เพราะว่าไปซื้อฟันปลอมในโลกออนไลน์
เป็นเรื่องของคุณป้าวัยหกสิบสองปีที่เราเคยนำเสนอ
ตอนนั้นก็สงสารคุณป้าบอกว่าอยากยิ้มสวย
แล้วคุณป้าก็ลองใส่ฟันที่ซื้อมาจากโลกออนไลน์ให้ดู
บอกว่ามันแข็งกระโดกแบบนี้ใส่ไม่ได้เลยเนี่ย
ดูเป็นของเล่นเด็กเป็นของพลาสติกเลย
แหมกะจะมาใส่ให้สวยงามซะหน่อย
เพราะตัวเธอเองก็ไม่ค่อยมั่นใจในฟันของเธออยู่แล้ว

ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้คุณป้าจะยิ้มได้กว้างขึ้น

คุณป้าก็คือนางอานันต์ชุมวรฐายีวัยหกสิบสองปีค่ะ
อยู่ที่ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายที่ระยอง
เนี่ยที่ไปตรงนี้คลินิกเติมยิ้มเนี่ยค่ะ
ไปตรวจรักษาอาการแล้วก็ไปทำฟัน
คราวนี้ไปเจอทันตแพทย์จริงนะ

ไปเจอกับทันตแพทย์หญิงชมัยพรชินน้อยหรือว่าคุณหมอแหวน
คลินิกเติมยิ้มที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยองค่ะ
ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าคุณป้าพอสั่งซื้อฟันปลอมมา
เหมือนกับโดนหลอกเลยนะจ่ายเงินไปซื้อมาตั้งสองชุดแน่
พอได้มาก็เอาใส่ไม่ได้แล้วก็โพสต์คลิปลงโซเชียลส่งมาให้ไทยรัฐด้วย
ไทยรัฐก็นำมาเสนอพอคลินิกเติมยิ้มทราบเรื่องก็เห็นใจค่ะ
เลยพยายามติดต่อคุณป้านี่แหละให้เข้ารับการรักษา
และที่สำคัญคุณผู้ชมฟรีด้วยนะคะ

คุณหมอ นัดให้มาทำฟันค่ะ เพราะเมื่อวานนี้ สองวันสาม
วันแล้วค่ะที่ตั้งแต่ที่ไทยรัฐออกไป
แล้วพอดีคุณหมอเขาเห็นเข้า

พอดีไม่ได้ดูโทรศัพท์
มีแต่คนติดต่อไปว่าให้ต่อติดต่อ
ใช่ก็ติดต่อไปบอกให้ไปหาคุณหมอ

มีคนอยากจะช่วยเหลือคุณป้านะ
คุณผู้ชมบอกหมอฟันสวยและใจดีมากค่ะ

ทีนี้หมอแหวนก็เลยพาคุณป้าเข้าไปในห้องทำฟัน
ไปสำรวจดูนะตรวจก่อนว่าเอ๊ะฟันคุณป้าเนี่ยจะต้องรักษาตรงไหนยังไงบ้าง
ปรากฏว่าคุณป้าต้องทำฟันเจ็ดซี่ค่ะคุณผู้ชม
ฟันหน้าบนเนี่ยสองซี่ก็คือซี่เจ้าปัญหานี่แหละ
รวมถึงกรามเล็กบนสองซี่กรามใหญ่อีกสามซี่
รวมทั้งหมดเนี่ยนะคะเจ็ดซี่แล้วก็ได้อุดฟันให้ก่อนเลย
ซี่หนึ่งก่อนที่มันจะผูกไปมากกว่านี้
หลังจากนั้นก็จะขูดหินปูนต่อ
คุณหมอบอกเลยนะว่าจะต้องรักษาหลายครั้งหน่อย
ช่วงนี้มาเจอหน้ากันบ่อยนิดนึงนะจ๊ะป้าจ๋า
แล้วก็ขอเวลาสักสองสัปดาห์ในการที่จะมารักษา
พอเราเจอคุณหมอแหวนแล้วก็ไปเจอต่อค่ะ
ทันตแพทย์กริจธารีจารุ
เป็นแพทย์เฉพาะทางสาขาทันตกรรมประดิษฐ์หรือว่าฟันปลอม
ทีนี้แหละคุณหมอจะคอยดูเรื่องของแบบพิมพ์ฟันปลอมให้

ก็มีการวัดความดันเอ็กซาเรย์ฟัน
แล้วก็บอกว่าป้าเดี๋ยวหมอจะจัดการฟันที่มันโยกเยก

เดี๋ยวจะได้ใส่เหล็กยึดฟันปลอมให้มันแน่น
แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยนะเวลาป้าเคี้ยวข้าว

และที่สำคัญป้าไม่ต้องห่วงเลย

สีฟันมันคนละสีกับฟันจริงของป้า

คุณหมอกริจจะทำให้ให้มันสวยงาม
มันเป็นธรรมชาตินะ ใช่ค่ะคุณป้าบอกว่าดีใจจังเลย
คลินิกเติมยิ้มติดต่อให้มาทำฟัน

ว่าหมอจะให้ความใส่ใจจะให้โอกาสกับผู้ยากไร้ได้ทำฟัน
แล้วป้าก็ย้ำด้วยว่าข่าวที่มันออกไปเนี่ยป้าบอกเลยนะ
ป้าไม่ได้จะเอาเงินบริจาคบางคนไม่เข้าใจไง
คิดว่าเอ๊ะมาโพสต์อัดคลิปร้องแบบนี้นี่

เท่านั้นเองไม่ให้ผู้บริโภคถูกหลอก

บอกว่าตอนนี้ยังเห็นเพจที่ขายฟันพลาสติกปลอมเนี่ย

ทำไมไม่มีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเข้าไปตรวจสอบจับกลุ่ม
ทีนี้ดิฉันก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ออนไลน์
เพราะว่ารอบที่แล้วคุณสืบสกุลก็เข้าไปเช็คใช่ไหม

แต่เข้าไปอีกเว็บหนึ่งของเว็บช้อปปิ้งออนไลน
ยังมีขายอยู่เลย ห้าร้อย กว่าบาท

เพราะว่าเหมือนเป็นเพื่อความสวยงาม
โฆษณาของเขาก็บอกแค่เพื่อความสวยงาม
มันใช้จริงไม่ได้จะกัดจะเคี้ยวอะไรไม่ได้เลย
ใช่ฮะเอาแค่เป็นดูฟันขาวแค่นั้นเองนะครับ